ไปขอโชคขอลาบจากต้นประดู่อยู่ริมถนนสายสามโก้ศรีประจันทร์
ล่ำลือกันว่าเฮ้ยมีคนถูกจากที่เนี่ยหลายคนแล้วนะ
นะดูต้นไม้กันไปก่อนสภาพเป็นอย่างนี้
ต้นประดูฮะมีขนาดใหญ่นะสักสองคนโอบได้ก็ไม่ได้ใหญ่มากมายอะไรนัก
แต่ก็เห็นชัดอยู่อยู่บริเวณหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวแม่ส้มจีน
อยู่ริมถนนสายสามโก้มันโก้จริงๆแถบแถบแถบแถบแถบอยู่ตรงเนี้ยถนนสายสามโก้ศรีประจันอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองเขาบอกว่าไปดูรอบๆจะเห็นว่ามีผ้าสามสีพวงมาลัยและชุดไทยนั่นหมายความว่าอะไรมีคนเนี่ยนะมาขอและสมหวังเขาก็ต้องมาแก้บน
นั่งอยู่ตรงนั้นแล้ว ตกใจดิเพราะมีคนจริงเปล่าเราก็ไม่รู้ไง
แล้วยิ่งในช่วงเย็นนะหลังปิดร้าน ดึกอะ
เธอบอกเธอได้ยินเสียงนะจากบริเวณต้นประดูว่า ขอก๋วยเตี๋ยวกินหน่อย ขอ
ก๋วยเตี๋ยวกินหน่อย เธอไม่ชัวร์ว่าเสียงคนหรือเปล่า

หิวมั้งอยากกินเตี๋ยวมั้ง
จัดให้เด้เช้ามานี่รีบเอาก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อาหารคาวหวานมาวางเอาไว้
ราวกับว่าเป็นการเส้นไหว้วิญญาณที่สิงสถิตอยู่ที่ต้นประดูครับ
เป็นความเชื่อเรื่อยมาและเธอบอกว่าอย่างนี้
เมื่อเอาก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เครื่องเส้นไหว้มาวางเอาไว้
ขายดี หมดทุกวัน ขายหมดเลยราวกับเทหม้อทิ้ง อืม ค่ะ

ต่อมาหลานชายได้สืบทอดกิจการร้านก๋วยเตี๋ยวของเธอ
และตัวหลานเองก็มีความเชื่อใช่ไหมล่ะ
ก็นำเครื่องเส้นไหว้มาไหว้เป็นประจำ
และบอกงี้นอกจากจะค้าขายดีแล้วเนี่ยนะ
ยังได้รางวัลมาด้วย สามสี่งวดที่ผ่านมา
ทีนี้ล่ะครับชาวบ้านพอรู้ข่าว มากันเพียบเลย

มาขอโชคลาภจากต้นประดูกตรงนี้
เอายังไงดี

ใช่ไหม ใช่คุณค่ะไม่ใช่ไปขอโชคขอลาบอย่างเดียวพี่ขอ
ยืมปักทูบขอยืมวางน้ำแดงหน่อยเออทานก๋วยเตี๋ยวอุดหนุนก่อน

ไหนก็อยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วอะ จ้าก็แวะ
กินหน่อยกินมันหอมแหละแล้วจะได้มีแรงด้วยไง